เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีเด็กจมน้ำในบ่อน้ำนะครับ
คือไปช่วยเด็กขึ้นมาได้เนี่ยแต่ตอนนี้อาการสาหัสนะฮะ อ๋อ ตังก็อยู่โรงเรียนนะลูกมันกลับมาจากโรงเรียนลูก เปล่าค่ะ กลับมาจากโรงเรียนลูก ตังเพื่อนมันไม่รู้ แม่ แม่บอกไม่อยากมาเล่นน้ำรู้ไหม ตังเอ้ย

ปืนไหนวะ ปืนไหนยาย ไหนน่ะมันบักอันนั้นมันบักตังบ่นี่ ปืน
ใครนะ
ขึ้นไหม
น้องตังนะครับอายุห้าขวบครับทุกผู้ชมครับเด็กชายนะฮะ

ในพื้นที่ตะบนหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ

น้าของเด็กบอกว่าน้องตังเนี่ย
ไปเล่นน้ำกับ ลูกพี่ลูกน้องนะที่เป็นรุ่นพี่อายุหกขวบ
น้องอายุหกขวบเนี่ยวิ่งไปตามแม่นะบอกว่าตังเนี่ยจมลงไปในบ่อน้ำ
ก็เลยรีบวิ่งมาดูกันนะครับแล้วก็พาเด็กขึ้นมาดึงเด็กขึ้นมาจากบ่อ
แล้วก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจเนี่ยนะฮะตอนนี้อาการสาหัสอยู่
คุณยายบอกว่าหลังจากที่หลานชายเลิกเรียนนะฮะก็มาขอไปเล่นน้ำ
ไปแค่สิบห้านาทีหลานอีกคนที่วิ่งไปเล่นน้ำด้วยกันเนี่ย
วิ่งมาบอกบอกว่าตังเนี่ยจมน้ำ ก็วิ่งมาที่บ่อน้ำกันแล้วก็เอาตังขึ้นมาฮะ

แล้วไปเล่นน้ำ ประมาณสี่โมงกว่า อ่า แกมันเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียว เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียว อืม
นาทีเลยแหละ ก็เลยเดินไปดูแล้วไอ้หลานอีกคนนึงที่ไปเล่นด้วยกันบอกว่าตังจมน้ำก็เลยวิ่งไปดู นั่นแหละน้าเขาไปเอาขึ้นมาจากน้ำ นั่งกันอยู่หน้าบ้านนะ อืม
ขณะที่กู้ภัยที่มาช่วยเหลือนะครับทุกผู้ชมครับ
มาช่วยปั๊มหัวใจน้องอยู่นะฮะ
บอกว่าตอนนั้นมาเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานแถวนั้นพอดี
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเด็กจมน้ำก็เลยรีบมาช่วย
ช่วงที่กำลังจะมาเนี่ยช่วงกำลังเดินทางก็เลยโทรบอกทาง
ญาติยาดของเด็กที่พาเด็กขึ้นมาจากบ่อน้ำได้

พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็รีบช่วยเหลือต่อแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดอาการของน้องตังยังโคม่านะครับ
ยังไม่รู้สึกตัวยังมีชีพจรแต่ชีพจรอ่อนยังอยู่ในห้องไอซียูครับ ค่ะ
เด็กกับน้ำนี่ต้องระวังกันเลยนะฮะ

ขวบ คือน้ำกับเด็กเนี่ยต้องระวังจริงค่ะ